คุณผู้ชมค่ะจากศิลปินอย่างพี่แคนดี้

เพราะว่าพี่ไทยเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้

คือเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยเอาจริงต้องดูแลนะ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้เจอกับพี่ไทยธนาวุฒิ
แกก็เล่าให้ฟังถึงสุขภาพตอนนี้ว่าไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่
ด้วยวัยด้วยอายุก็ห้าสิบสี่ปีเนาะ
ตอนนี้มีทั้งเบาหวานหนึ่งแล้วนะ
ความดันไขมันไซนัสภูมิแพ้
เกาะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
และโพรงจมูกคด

แล้วกินยาเนี่ยคุณดูนะเขาโพสต์ยาเนี่ยเป็นกำเลยนะคะ

ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาสะสมมานาน

พอตรวจเจอแบบนี้ก็ทำให้ต้องกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าเป็นศิลปินด้วยเวลาพักผ่อนมันมีน้อยไง

แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
ด้วยความที่ว่าพี่ไทยเนี่ยเขาเป็นโรคโพงจมูกคดในทุกคืนค่ะ
พี่ไทยเนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเวลานอน
เพื่อช่วยให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ย
มันสะดวกมากขึ้นและไม่นอนกรน

พี่ไทยขอบตาดำขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าเลย
พี่ไทยบอกว่านี่แหละมันก็เป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อย
ถูกต้องแล้วลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เพราะอายุเยอะพอผ่านไปตอนห้าสิบก็ยังรู้สึกว่าไหว
พอผ่านมาห้าสิบสี่ ห้าสิบห้ามันเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มล้าแล้วมันฟื้นยากหน่อย

ถ้าพักผ่อนน้อยเนี่ยตัวดีเลย
มันหายใจลำบากต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเวลานอน
ใช่ครับใช่ครับเพราะไม่มีปุ๊บมันก็จะกล
พอกลเสร็จแล้วเนี่ย ก็นอนไม่เต็มอิ่ม
หลายคนจะทักว่าเบ้าตาผมดำ
เพราะมันนอนชั่วโมงกว่าก็ตื่น
ชั่วโมงกว่าก็ตื่นสองชั่วโมงก็ตื่น
มันพักผ่อนไม่เพียงพอเลย นี่นะคุณผู้ชม ค่ะด้วยการแบบว่าพักผ่อนสะไม่ได้พักผ่อนนะ สะสมมานานทุกๆอย่างมันก็เลยปรากฏออกมาเป็นโรคแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ ค่ะ อืม